อีกสักพักหนึ่งหลายคนก็คงจะเลิกงานแล้วนะครับ

ยังไงขับรถต้องระวังดูซ้ายดูขวาให้ดี
โดยเฉพาะอย่าไปขับใกล้กับรถใหญ่เด็ดขาด

มีรถพ่วงสิบแปดล้อขับมาอยู่ทางตรงของเขา

เหยียบซ้ำจนเสียชีวิตคาที่

สีแดงจะเห็นเลยว่าจู่เนี่ย
มอเตอร์ไซค์ตอนแรกขับอยู่เลนด้านนอก

เหมือนจะเลี้ยวซ้ายไปแต่จู่เขาตัดเข้ามาเลนด้านขวา
นี่ฮะรถพ่วงเขาก็ไม่ได้ทันเห็นนะฮะ
เฉียวปุ๊บก็เหยียบทับแล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น

เป็นกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้เลย

เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นช่องทางคู่ขนาน
มอเตอร์เวย์สายเจ็ดช่วงเข้าด่านเก็บเงินหนองข้าม

ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับเนี่ยภาพมุมกล้องสอง สองมุมเนี่ยเห็นเลย
ตำรวจสภหนองขามพร้อมกับทางด้านของกู้ภัยลงไปตรวจสอบ
ไปเจอศพของนายสมคิตประภัยอายุสี่สิบสี่ปี
ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ถูกล้อของรถบรรทุกคันสักครู่นี้
ทับจนเสียชีวิตกระโหลกศีรษะแตกครับ
เยินอย่างที่เห็นนะฮะถัดไปห้าสิบเมตรรถบรรทุกสิบ
ล้อเขาจอดรออยู่แล้วเขาไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
นายนรงหินลอยเป็นคนขับยืนรอให้การกับตำรวจนี่คันนี้นะครับ
คนขับรถบรรทุกบอกว่าเขาก็ขับรถมาจากระยอง
กำลังจะไปส่งของที่สมุทรปราการ
มาถึงจุดนี้จู่รถจักรยานยนต์ตอนแรกก็อยู่เลนซ้าย
เดียวเปลี่ยนเข้ามากระทันหันเขาก็มองไม่เห็นสิครับ
เขาก็ขับทางตรงมาดีก็เลยเฉียวชนกันขึ้น
เนี่ยน่าจะลอดที่กั้นมาเนี่ย เข้ามาช่วงห้างผมนะ แล้วผมก็รู้สึกว่าสะดุด เพราะรถผมเป็นรถหนักนะแล้วรถผมอะเป็นรถก๊าซรถมันวิ่งไม่เร็วอยู่แล้ว สะดุดก็พอดีน้องเขาก็มาบอกว่าพี่ เหยียบมอไซค์ จริงๆถ้าเกิดดูจากภาพเมื่อสักครู่จะเห็นว่าเป็นเส้นทึบพอดีนะเป็นช่วงแบบสามเหลี่ยม
ทางแยกพอดีแล้วมอเตอร์ไซค์เขาก็แบบขับเข้าไปนี่เห็นไหมมันเป็นช่องที่ห้ามแซงอยู่แล้วนะครับกู้ภัยนำศพไปไว้ที่โรง
พยาบาลแหลมฉบังรอให้ญาติติดต่อรับไปบำเพ็ญกุศลกันต่อนะครับ อีกหนึ่งเหตุการณ์ไปดูที่ยโสธรครับคุณผู้ชม นี่ฮะกล้องวงจรปิดจับภาพได้เช่นเดียวกันนี่ลงไปแล้วนะฮะ มีภาพของรถกระบะเสียหลักข้ามเลนไปชนกับรถ โอ้โห
กน้ำมัน คว่ำเลยค่ะกลิ้งหลายตลบเลยนะคะ คว่ำแบบนี้นี่อีกมุมหนึ่งนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนวารีมราชเดชครับ
ใกล้กันกับซอยบ้านหนองซองแมว
ตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองยะโสธร

เหตุการณ์นี้กระบะสภาพพังยับเยินครับ
คนขับคือนางเมตตาทองบ่ออายุสี่สิบหกก็บาดเจ็บ
หากออกไปพบรถบรรทุกน้ำมันพลิกคว่ำอยู่
น้ำมันดีเซลบรรทุกมาหนึ่งหมื่นแปดพันลิตร
รั่วไหลออกมาต้องกันพื้นที่ไว้เลย
กลัวไฟจะไหม้แล้วก็เกิดระเบิดขึ้นมา

ก่อนเกิดเหตุก็ขับมาส่งน้ำมันมาจากสุรินครับ
จะกลับไปที่มุกดาหาร
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุเป็นทางตรงครับ
มีการปรับผิวการจราจรอยู่
แต่ไม่มีการทำไฟเตือนไม่มีการตั้งป้ายเตือน
รถกระบะคู่กรณีก็ตกใจป้ายนั้นทางนั้น
หักหลบมาพุ่งข้ามเลนมาหารถเขาก็เลยชนกันขึ้น
เดี๋ยวจะรอให้คนเจ็บคนขับกระบะหายดีขึ้น

น้ำมันหยดติ๊งเลยนะคะ
ใช้รถใช้ถนนระวังกันด้วยเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นมาอีก ครับ